นี้มีประชาชนกว่า สองร้อย คนนะคะเดินทางไปที่ตำรวจสอบสวนกลาง
บอกว่าช่วยตามหาคนหายให้หน่อย ครับ
โค้ชก๊อฟทรงเอมีใครเคยได้ยินชื่อนี้ไหมคะ
เขาเป็นโค้ชนักลงทุนสกุลเงินดิจิทัล
เขาชวนคนมาร่วมลงทุนได้เงินไปเนี่ยห้าร้อยกว่าล้านบาท
ตอนนี้หายเข้ากลีบเมฆไปแล้วนะคะ
ฝ่ายกำลังนับนับเงิน ใคร ฝ่ายกำลังนับเงินอะ
ขายจริงนะครับขายจริงนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นคอนเทนต์นะครับผมก็นี่คือขายจริงครับ
ผมยอมลงยอมขาดทุนยอมอะไรต่างๆ เพื่อ เอาเม็ดเงินเนี้ยมามามาต่อยอดในตรงโปรเจกต์บอทอาพิธานของเรานะครับ

ให้คนได้เห็น ทั้งเรื่อง การสอนการลงทุนสอนการ เทรด เป็นคอนเทนต์หรือเปล่าที่ ผมบอกประกาศ ขายเหมืองนะครับ
แล้วก็ให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในการร่วมลงทุนกับเขา
ทุกครั้งที่ไลฟ์สอนลงทุนเนี่ยคนเข้ามาฟังเข้ามาดูเยอะมาก
แล้วทุกคนก็พร้อมใจกันโอนเงินร่วมให้เขาช่วยลงทุนให้

จนเขาได้ยอดเงินเนี่ยห้าร้อยล้าน
ขับกลับบ้านการันตีความสำเร็จนี่เห็นไหม

ถ้าเราเอาเงินไปร่วมกับเขาให้เขาเทรดให้นะ
ก็ต้องได้กำไรกันมาเยอะแยะมากมาย

สองร้อยกว่าคนวันนี้ที่โอนให้กอล์ฟวันนั้น
รวมตัวกันที่สนามย่าด้านหน้าอาคารกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
นี่ค่ะตัวกลางที่เป็นคนพาเข้ามา หาตำรวจคนรอ รับเยอะเหมือนกัน

ทำทีเหมือนกับว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะผู้เชี่ยวชาญใช่ไหม
หรือว่ากลยุทธ์ทำกำไรในตลาดเงินตลาดหุ้น
แต่พอโอนเงินไปแล้วปุ๊บศูนย์เลยค่ะติดต่อไม่ได้อีกเลยทุกคนก็เลยรู้ว่า
อ้างบอกว่าอ๋อผมเป็นลูกบุญธรรมของผู้ใหญ่ท่านนี้อย่างเงี้ยค่ะ จนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งเดินฝ่าวงล้อมผู้เสียหายเข้ามาเลยนะพี่อุ๋ย
ถ้าไม่มีสามารถดำเนินคดีผมในฐานะร่วมฉ้อโกงประชาชนได้เลย ผมถือว่าผมเป็นผู้เสียหาย ผมยังเจอปฏิบัติเฉียกเช่นนี้มาหลายวันมากแล้ว

อนุญาตครับพี่เอสวันนั้นพี่เอสอยู่ในเหตุการณ์ พูดสิบคำอ้างถึงผู้ใหญ่กี่คำ อยู่ครับ
ไม่ครับพี่พี่ใช้อารมณ์กับผมหรือเปล่าครับ

ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อย่ามาแตะครอบครัวผม

คุณผู้ชมอาจจะงงว่าเขาพูดเรื่องอะไร

อาจจะเป็นคนหนึ่งที่โดนติดร่างแหไปหรือเปล่า

กับการก่อเหตุเขาก็เลยอยากจะชี้แจงอะนะคะ

คนนี้เนี่ยเสียไปเนี่ยสิบสองล้านนะคะ

เขาบอกไม่ ผมไม่ได้อยากจับก๊อฟเข้าคุก

แล้วเอาเงินมาใช้คืนผู้เสียหาย อยากได้เงินคืน อยากได้เงินคืน ก็จริงๆไม่ได้อยากให้ก๊อฟติดคุกนะครับจริงๆอยากให้ก๊อฟเข้ามาคุยกันเจรจาจริงๆถ้าก๊อฟ บริสุทธิ์ใจก๊อฟมีเท่าไหร่สมมติก๊อฟมีอยู่เหลืออยู่ห้าสิบล้านก๊อฟมาเฉลี่ยคืนให้ผู้เสียหายทุก
เราก็พร้อมที่จะไม่เอาเรื่องก๊อฟแล้วก็ไปเอาเรื่องเจ้าของระบบที่ชื่อต้น
นะครับอยากให้ก๊อฟมาคุยแต่ถ้าตอนนี้คือก๊อฟเนี่ยผมไม่รู้ว่าก๊อฟมีกุญสือหรือฟังใครอยู่ไม่มาคุยแล้วถ่ายเททรัพย์แบบเนี้ยก็คือพวกเราก็ ต้อง
ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับ หลายคนถามเป็นเสียงเดียวกันว่าก๊อฟคือใครเหรอ ก๊อฟโค้ชทรงเอนี่ใครไม่เคยได้ยินมาก่อนก๊อฟ ครับ
คนนี้นะคะเขาเพิ่งเปิดธุรกิจการลงทุนแบบเต็มตัวไม่กี่เดือนที่ผ่านมาปี หกห้า บอกว่าเขาเนี่ยสามารถประกันกำไรให้ผู้ลงทุน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ผลตอบแทนผ่าน wallet ทุกวัน จนกระทั่งปลายเดือนธันวาคมหายไปไหนก็ไม่รู้เข้ากลีบเมฆไปเลย เลยไปตรวจสอบประวัติของกอล์ฟดูหน่อยซิว่าเอ๊ะเขาจบสายไหนอะไรยังไงมาถึงได้เชี่ยวชาญเรื่องการลงทุน

จังหวัดนครปฐมแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมา

พยายามหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ไปไม่ได้เลยคิดว่าน่าจะยังกบดัน
อยู่ที่จังหวัดแนวเขตชายแดนประเทศไทยนะคะ

พยานหลักฐานต่างไปแจ้งความกอล์ฟ
ให้ตำรวจกองปราบเรียกมาให้ปากคำ